แล้วก็นายจ้างไม่พอใจ
ไม่พอใจตรงที่ว่าลูกจ้างอาจจะเปลี่ยนงาน
แล้วนายจ้างใหม่เหมือนกับมารับถึงที่

แล้วดูสภาพนี่คือสภาพลูกจ้างนะคุณ

อยู่ในสภาพแบบนี้เพราะว่านายจ้างเอาไม้มาทุบหัว

จ้างเก่าเนี่ยหวงหวงตัวนะ

นี่ลูกจ้างเลือดอาบเลยนะมีการจับใส่หลังกระบะ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงเย็นเนี่ยนะคะ
ทางตำรวจสพสัตหีบที่ชนบุรีพอ
ได้รับแจ้งว่ามีคนโดนทำร้ายร่างกาย
ตรงหน้าวัดเหลืองอ่อนที่สัตหีบเนี่ยนะ

ชื่อว่านายเอกรินเทียนถนอมค่ะ
แล้วที่หัวชุ่มโอ้โหตามเนื้อตามตัว

ใช่ค่ะแล้วก็ถามเขานะเขาก็

ได้ค่าจ้างวันหนึ่งอะร้อยหนึ่งไม่นั้นก็ร้อยห้าสิบ

เพราะว่าผมอะได้รับบาดเจ็บต้องใส่เหล็กดามแขนดามขาทีนี้ค่ะนายจ้างอะก็เลยไล่ผมออกจากงานโอ้โหคุณดูสภาพกางเกงเขาเมื่อ กี้นะครับ
ที่เปื้อนเลือดเนี่ยนะทีเนี้ยผมอะพอนายจ้างเดิมอะไล่ผมออกจากงานผมก็ต้องติดต่อนายจ้างคนใหม่ใช่ไหม
นายจ้างใหม่ก็จะมารับตัวผมไปทำงานปรากฏนายจ้างเก่าเนี่ยโมโหเอาไม้มาฟาดหัวน่ะจนเลือดมันไหลมาหมดเลยอะ
แล้วก็เอาตัวผมใส่ท้ายกระบะมาทิ้งไว้ข้างทางอีกนี่ยังดีนะเนี่ย
ชาวบ้านมาเจอแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนะคะ โดนอะไรมา แล้วเรามาตรงนี้ได้ไง
ก็เขาเอาผมทิ้งเนี่ยครับ ครับ มารถอะไร มารถอะไร จำทะเบียนได้ไหม
ทะเบียนจำไม่ได้ครับ ยี่ห้อกระบะยี่ห้อมีรูปไหม มีครับแต่ว่ามัน
เอาไว้ที่ไหนข้างป่าเนี่ยนะ ป่าไอ้ตรงข้างร้านปุ๋ยอะครับ
แต่ยังไงก็ตามคุณผู้ชมฟังเรื่องนี้จริงเราก็ต้องฟังความทั้งสองด้าน
อันนี้คือในมุมลูกจ้างที่เขาเล่าถูกไหมเราก็อยากถามทางนายจ้างหรือว่าอยากดูหลักฐานอื่นเหมือนกัน
เพราะว่าตำรวจที่สพสัตหีบเนี่ยเขาก็สั่งเลยให้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบ
มีไหมเห็นไหมตอนที่นายจ้างเอาขึ้นท้ายกระบะแล้วมาทิ้งลูกจ้างเอาไว้ข้างทางเนี่ย
จะได้ดำเนินการกับนายจ้างเลยได้เห็นรถกระบะเลยว่าคันไหนที่มาก่อเหตุ
ตอนนี้เนี่ยกำลังเร่งตามตัวนายจ้างด้วยจะได้เอาตัวมาสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่ว่าวันนี้นะนักข่าวของเราพยายามติดต่อไปหานายจ้าง
คนที่ลูกจ้างคนนี้บอกนายจ้างเก่าอะแหละตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้นะ
คือถ้าเกิดติดต่อได้จะได้ฟังในมุมของนายจ้างด้วยว่าเออถ้าเกิดว่านายจ้างไล่ลูกน้องคนนี้ออก
แล้วพอลูกน้องคนนี้มีนายจ้างใหม่มาจะไปทำร้ายเขาทำไมหรือว่ามันมีเรื่องอะไรมากกว่านี้หรือเปล่านะคะ